ใช่ครับทิ้งอย่างไรให้มีประโยชน์ครับผมก็

เราอาจจะแบบว่าไม่ได้มีค่าสำหรับเราในตอนนี้

เรื่องคือเริ่มจากการแบบว่าจัดบ้าน

ว่ามันเต็มแล้วเราก็ต้องแบบให้คนอื่นได้ใช้ประโยชน์มากกว่าเราอะไรแบบนี้ครับ

ร้องไงนะ

มากแบบมากเลยครับไม่รู้ไม่รู้ว่าจะเข้าขนาดนี้
ครับผม ใช่ครับฮะ เข้าลึกเลยเนาะ ค่ะไม่เหมือนเข้าเข้า
ครับผมจริงไม่ได้คาดหวังฮะเราตั้งใจทำงาน

ความเป็นพี่เต๋อนวพลเอกลักษณ์เขาคืออะไรคะพี่ ความเป็นเอกลักษณ์ของเขา
คือเรื่องราวที่ไม่ค่อยมีใครหยิบมุมนี้มาเล่า
เพราะภาพยนตร์ของเขาส่วนใหญ่เป็นหนังเกี่ยวความรู้สึกครับ
อย่างเรื่องนี้มันความรู้สึกผ่านคนและสิ่งของ
ครับ แต่ไม่ใช่บท อย่างวันนี้ เดิมของพี่ซันเคยเล่น

ครับ คือโดนทิ้งมาตลอดทุกเรื่อง บ้า

มันจะเริ่มเรื่องได้แฮปปี้ไปเลยคนก็ไม่ดูสิ

แต่หมายความว่าปีนี้เรามาแบบสายแบบโดนเทโดนทิ้งไง

ครับ ก็หนังมันมีใครแม็กมันมี

นั่นแหละครับผมให้ลุ้นให้ได้ลุ้นกัน
แบบนั้น คือในหนังในละครนี่เราโดนทิ้งแต่ชีวิตจริงเราสมหวัง ทิ้งเขาหรือเปล่าฮะ มัน
ไม่มีอะไรให้ทิ้งให้สมหวังให้อะไรครับมันอยู่อย่างเงี้ยครับครับผมก็เลยไม่รู้ยังไงครับผมแล้วคนนั้นเสื้อสวย

ซี เอฟ ต่อไปเลยค่ะ ค่ะ เออค่ะ ครับ สวยๆครับ ครับ

รู้เหมือนกันนะมันเหมือน ครับ
กับงานแสดงอันนี้ก็คือเรื่องสุดท้ายของปีนี้แล้วเนอะ

อีกสิบวันไม่น่าจะทัน เร่งถ่ายก็ไม่น่าจะทัน

ครับผมใช่ครับแต่ว่ายังไม่รู้ออกเมื่อไหร่เพราะ
ถ่ายไม่เสร็จ เรื่องใหม่เรื่องใหม่เป็นยังไงบ้างคะพี่เราจะโดนทิ้งอีกไหม ไม่น่าไม่น่า ครับ
ปีหน้างานเยอะไหมคะพี่ซันนี่ ไม่ทราบเลยครับก็รอครับ
แล้วแต่ว่าจะมีใครแบบว่ายินดีที่จะจ้างงาน

ตัวเล็กๆคนนี้ครับผม แบบนั้น

เหรอฮะ ไม่รู้ ฮะ ทุกอย่าง ทุกอย่าง ในชีวิต
ไม่เคยคิดคาดหวังอะไรเลยครับผมรู้สึกว่า
ผมทำตามความรู้สึกเดียวว่าเราอยากทำอะไรบ้างในชีวิตนี้

เราจะไม่คิดว่าปีนี้นะฉันต้องเป็นอันนี้ให้ได้ฉันต้อง

แล้วมีคาดหวังไหมว่าต้องมีแฟนได้แล้วนะอะไรอย่างนี้

ตอนนี้เจอยังคะ ยังไม่เจอนะคะ ยังยัง

นะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปล่อยให้ปล่อยมุกแห้งไป

ปีละกาชงครับผม เป็นยังไงคะชงเข้มหรือชงอ่อน
ชงทั้งโอนตินและเนสกาแฟ

แห้งไปเหมือนกันนะคะ ไม่ได้ผิดนะ ไม่แห้งก็หน่อย ใช่ครับตาถ้าตาม เออชงจริงใช่ไหมปีหน้า

ครับผมก็จะไม่รู้ว่าแม่แม่คุณแม่
ผมชอบพาไปแก้ชงครับผม แต่มีการรวมตัวอะไรนะ เออแก้ยังไงคะมีการแก้ไงบ้าง

ใครทักมาอะไรแบบนั้นไม่แน่
ปกติที่ผ่านมานี่จะเป็นเราเป็นแนวชงดีหรือว่าชงไม่ดี

เราไม่รู้สึกว่ามันจะเป็นอะไรเลย แค่ผิดหวัง
แค่ป้องกันมีไหลให้ผมยิงเหรอฮะ ใช่ค่ะ
ว่าแบบเออถ้าชงดีจะไม่หกอะไรอย่างนี้

แก้ชงมีการแบบว่าชีวิตเราดีอะไรนู่นนี่นั่น

ถามว่าอะไรนะครับ ชงอะเป็นไงบ้างแบบ

มันมันก็ดีสำหรับเราแล้วแหละเดี๋ยวอนาคตคือถ้าอ่า
ไม่เกิดสิ่งนี้อาจจะไม่เกิดสิ่งที่ดีตามมาในอนาคตเราอาจจะไม่รู้ไง
ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ชอบสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้

แม่ผมเป็นชาวฝรั่งเศสนะครับผม ใช่ฮะอ๋อจริงเหรออันนี้ เรื่องจริงใช่ไหม
แห่มาเลยแห่ใส่ใส่หมวกจีนแห่มาเลย ครับผมพาผมขี่หลังไป เออ ทำไมคุณแม่ถึงเชื่อเรื่องนี้อะ
ความจริงความจริงแม่ผมชอบพาไปแก้ชง
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะชวนไปอีกเพราะเขารู้ว่าปีนี้ผมชง

ก็แม่คลอดเหรอแม่คลอดมา
แม่ผมเป็นชาวต่างชาติ

เราทำได้ครับ เออผมไม่รู้จะไปนั่งเถียงว่าเอ้ยไม่

แต่เราก็ไป ก็เชื่อพอสมควร ไปไปไป ก็เมื่อกี้พูดแบบนี้ไง
เมื่อกี้ที่ผมพูดอะผมบอกผมไป

ทิ้งอย่างไรไม่ให้เหลือเธอ ยี่สิบหก ธันวานี้อย่าลืมกันนะครับผม
กลายเป็นภาพยนตร์ที่เอาไปเลย

อะไรเน้นๆบ้างคะเน้นเรื่อง หนึ่ง ทั้งทั้งทั้ง
แสดงทั้งบททั้งโปรดักชั่นภูมิกับเน้นครับ
ถูกใจคนดู เออฉายโรงไหนบ้างคะ แน่นอน ครับ ทุกโรงภาพยนตร์ครับผม โอเคขอบ
อะ
ชาวฝรั่งเศสนะ เออแม่เป็นชาวฝรั่ง